พาคุณผู้ชมไปดูสิ่งที่มันยิ่งใหญ่และโบราณ
ชาวบ้านเขาร่ำลือแล้วก็ฮือหากันมากเลยค่ะ
ที่พูดถึงนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่ แม่ย่าตะเคียนทองค่ะ
เนี่ยต้นนี้คุณดูใช่คุณชนะคุณดู

ใหญ่มโหลานจริง ใหญ่กว่าคนอีกอะสูงกว่าคนด้วยนะ
แล้วขนาดที่ใหญ่ขนาดนี้อายุยืนกว่าเจ็ดร้อยปีเลยค่ะ
ทำเป็นเล่นเจ็ดร้อยปี จริง
ส่วนความยาวนะยาวถึงสี่สิบแปดเมตร
เส้นผ่านศูนย์กลางเกือบสองเมตร
ส่วนน้ำหนักน่ะเหรอคะหนึ่งร้อยห้าตัน
โอ้โหพูดถึงเรื่องความใหญ่ความยักษ์ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วค่ะ
แต่เรื่องของความเชื่อก็ไม่แพ้กันค่ะ
เต็มร้อยทุกคนมากันที่นี่นะคะ
มากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภไม่ขาดสาย
และแต่ละคนนะหลายคนเขาก็สวมหน้ากากอนามัยอยู่นะ
ถือว่าปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดป้องกันโรคโควิดสิบเก้านะคะ
ความเชื่อก็ส่วนความเชื่อนะคะ
เรื่องของการดูแลสุขภาพเราก็ต้องดูแลด้วยนะคะ จริง
เรื่องของความสบายอกสบายใจในการไปไหว้ขอพรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง

ยังไงก็แล้วแต่ก็นำมาให้ดูถึงความยิ่งใหญ่ของต้นตะเคียนเจ็ดร้อยปีนี่แหละค่ะ

ปกติต้นตะเคียนเนี่ยจะเป็นผ้าหลายสี
เป็นผ้าสีขาวโอ้จริงน่าสนใจช่างสังเกตจริง
โอ้ยเรื่องอย่างนี้ไม่ต้องถาม